ไม่ไหวอย่าฝืนค่ะคุณสุดสกุลนะคะไม่ไหวกลับไปพักก่อน
จอดรถนอนกันดีกว่าอย่ามาเลื้อยเป็นงูแบบนี้ลองดูคลิปค่ะ
เนี่ยคนถ่ายคลิปก็พากไปด้วยนะคะ
ขับรถตามมาด้วยความเป็นห่วงเดี๋ยวพี่จะไปชนคนอื่นเข้า
รถเก่งคันนี้ขับเลื้อยเป็นงูอยู่ที่ถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีค่ะ
โอ้โหพลเมืองดีเขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขาทนไม่ได้
เขาต้องถ่ายคลิปเอาไว้แต่ถามว่าก่อนหน้านี้
จอดดับเครื่องอยู่เขาก็คิดว่าเอ๊ะรถเสียหรือเปล่า
เข้าไปดูค่ะก็เห็นว่าในรถเนี่ยมีผู้ชายกับผู้หญิงมาด้วยกัน
ผู้ชายเนี่ยเป็นคนขับแล้วเขาบอกโอ้โหท่าทางเมาเชียว
ก็เลยบอกว่าพี่พี่หาที่จอดนอนก่อนไหม
น่าจะขับไม่ไหวอย่าฝืนขับเลย
พอไปชวนคุยด้วยโอ้โหพี่พี่ไหวไหมเนี่ยคงไม่ไหวแล้วมั้ง
ใช่พอเข้าไปดูก็เลยรู้ไงเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเมาแน่
ขับรถออกไปเลยแล้วก็เลื้อยเป็นงูอย่างที่เห็นนะ
เจ้าตัวเนี่ยคนถ่ายคลิปเขาบอกกลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
เพราะเห็นว่าขับไปจนถึงแยกนพวงเกือบสามสิบกิโลเมตรนะคะ
แต่โชคดีก็คือตอนนั้นยังไม่เห็นว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะ
แล้วก็เขาก็เลยต้องแยกกลับไปอีกทางเพื่อกลับบ้านแล้วค่ะ
แต่อย่าเอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนสติไว้

พี่คันที่ติดกล้องหน้ารถเขาก็ตามแบบห่างอย่างห่วงนะ
กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะฮะ